เมื่อวานผลงานของทีมที่มีการเปลี่ยนโค้ชหรือว่ามี

ที่ใช้รังสรรนิวัชชัยโชคนะครับ

สกอตคูเปอร์นะครับ เปิดสนามบุญจินดาเจอกับการท่าเรืออันดับสอง
เกมผ่านนาที ยี่สิบหก นะครับ เจ้าบ้านนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ มิเคลเอนดรี
ได้โอกาสพลิกยิงแต่ว่าจังหวะลูกเนี่ยเบานะครับแล้วกลายเป็นไปเข้าทางอ่องทูครับ
ดาวเตะทีมชาติเมียนมา ทำประตูให้กับเจ้าบ้านนำ
มายิงแบบไม่ต้องจับจากลูกเปิดของกิจพรมบุญศาล
แล้วครึ่งหลังครับยังเป็นเจ้าบ้านครับ ทำได้ดีนำห่างสาม
จ่ายให้กับอองทูโอ้โหเลือกยิง วรวุฒิศรีสุภานี่ขาตายเลยครับ แล้วก็ได้ประตู สี่ศูนย์ ครับอีกสามนาทีเอนรี่ครับ โอ้โหได้บอลจากอ่องทูนะครับ แล้วอ่องทูเนี่ยเลี้ยงหลบผู้เล่นของท่าเรือมาจ่ายตัดให้กับ
เอ็นรี่ ยิงปั่นโค้งครับหนีมือของวรวุฒิศรีสุภา
ท่าเรือก็ไม่ยอมนะครับมาดีในช่วงท้ายครับได้สองประตู
จากดาบิดโรเชล่านะครับยิงจุดโทษให้กับการท่าเรือนาทีที่แปดสิบเก้า
แต่จังหวะนี้แหละครับดราแกนบอสโควิชนะครับ โดนทำฟาวล์ แล้วก็ อีกหนึ่งประตูนะครับ
ได้จากเควินดีโรมรำนะครับ ช่วงทดเจ็บ ก็ทำให้การท่าเรือนั้นบุกมาแพ้น้อยหน่อยครับ
แพ้โปรลิสเทโรไปสองต่อสี่เทโรขยับขึ้นมาอยู่อันดับสิบห้านะครับ
มีเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนขณะที่ท่าเรือมีสิบหกแต้มเท่าเดิมหล่นมาที่สามนะครับ
ส่วนอีกคู่เป็นการพบกันครับของสองทีมที่ยังไม่มีโค้ชนะครับ
เหมือนกัน ใช้ทาง โค้ชรักษาการนะครับ
จังหวะนี้ก็มีแต่หวาดเสียวแล้วครับ จนสุดท้ายเกือบจะได้เหมือนกันครับ
ปั่นฟรีคิกจังหวะนี้ นาที ยี่สิบแปด นะครับ
เป็นจุดโทษครับคือปั่นฟรีคิกชนเสาโดยเฮเบตตี้นะครับ
แล้วก็มีการทำแฮนด์บอลครับ เป็นมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
ทำแฮนด์บอลและเฮเบตตี้รับหน้าที่ในการสังหารไม่พลาดครับ
เฟเดริกเบนดี้กระชากกระชากบอลไปในกรอบเขตโทษนะครับ
แล้วก็กระดก บอลข้ามศีรษะของประสิทธิ์พดุงโชคครับหนึ่งต่อหนึ่งครึ่งแรก
สุรชาติสารีพิมพ์เปิดไปที่เสาแรกแล้วเป็น ดานิเอลโตติครับ
พุ่งโหม่งโล่งเข้าไป และทีห้าสิบแปดชาริลชัปปุยครับไปเล่นนอกเกม
เหยียบหน้าอกของโตติในจังหวะล้มลงครับ
เกมต้องหยุดถึงห้านาทีก่อนที่ พุทธศิลป์นั้นจะควักใบแดง
ไล่ชะปุ๋ยออกจากสนามนะครับ
เกมนี้นี่ผู้เล่นเมืองทองก็โดนเหลืองพอสมควรเหมือนกัน

เกมเล่นกันค่อนข้างจะถึงลูกถึงคนเลยครับ
และเหลือสิบคนนะครับแต่ว่าเมืองทองตีเสมอสองสองครับ

กองหน้าตัวสำรองที่โชว์ประมงเสาแรก

แต่จังหวะนี้ประสิทธิ์พรุงโชคยังปัดเอาไว้ได้ครับจบ
เกมคู่ที่แบ่งแต้มครับสองต่อสองเมืองทองขึ้นมาอยู่ที่หกนะครับ
ปีนี้ทีมใหญ่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงออกสตาร์ทนะครับ

ราชบุรีใช้โค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไล
เอาชนะราชนาวีไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ